คือเมื่อกี้คุณพี่เขาจับไปแล้ว
อันนี้คุณตำรวจคุณตำรวจเนี่ยมาดูลิง
แล้วยังไม่พอต้องมาจับเจ้าตัวนี้อีก

โอ้โหมันวิ่งทีนี่พร้อมออกเดินทางได้

คือเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรกุตาไก๊นะคะอยู่ในจังหวัดนครพนมนะคะ
เขาไปนำคลิปเหตุการณ์มาโพสต์เอาไว้
แล้วบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่า

เจ้าหน้าที่ตำรวจเดินทางไปหาผู้ร้ายทันที

ผู้ต้องหาดันพยายามหลบหนีคุณดู

คือถ้าเกิดว่าปกติเนี่ยมันก็วิ่งตามกันได้เลยเนาะ
แต่อีกวาน่ามันวิ่งเร็ว
เขาบอกว่าอีกวาน่าเนี่ยคุณเป็นสัตว์ที่ถือว่าวิ่งเร็วที่สุดตัวหนึ่ง

ต้วมเตี้ยมแต่ถ้าได้ลองออกตัววิ่งแล้วก็ อย่างไว ไป

สุดท้ายนะคะฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่ฝึกปลือมาอย่างดี
ก็ตามจับเจ้าอีกวาน่ามาได้
ก็เลยเอามาพักไว้ในพื้นที่สอนอแบบนี้

เด็กรู้เด็กอยากเห็น

ตอนนี้อีกวาน่ายักษ์เป็นคนดังไปแล้ว

ตอนนี้แบบว่าเขาบอกว่าทางด่านกักกันสัตว์นครพนมเนี่ย
ก็มานำตัวน้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่า
ก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครหลุดมาจากไหน

เป็นคลิปที่ตำรวจตามจับผู้ต้องหารายนี้
เข้ามาคอมเมนต์แซวกันใหญ่เลยดูคุณดูเนี่ย ผู้ต้องหาวิ่งเร็วมากค่ะ คือเวลามันวิ่งนะ
คุณผู้ชมนะ ถ้าได้ดูภาพช้านะ วิ่งตัวลอย ใช่ มันเร็วประมาณนั้นเลยอะ เร็วมาก ใช่ใช่มันเหมือนแบบขามันลอย มันเหมือนกระโดดอะ เร็วเขาบอกว่า
ผู้ต้องหารี่เร็วมากค่ะคือเวลามันวิ่งนะคุณพิษรวมนะ